มาเปิดคลิปให้ดูนะครับอย่างที่เราเกริ่นไป
บอกว่านี่ก็มีชีวิตนะทำไมเอาเขามาทิ้งถังขยะแบบนี้
กะจะให้เขาตายคาถังขยะหรือยังไงนะฮะ
ให้ไปดูคลิปกันนะครับเพราะว่าวงจรปิดสามารถจับภาพได้
๒คนเป็นสองสาวมาจอดข้างถังขยะ
ถ้าดูเผินก็นึกว่าเอาถุงขยะมาทิ้งนะครับ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเอามาทิ้งเนี่ยนะฮะก็คือสุนัขหนึ่งตัวนะครับ
และทีนี้พอทิ้งไว้แบบนี้แล้ว เธอก็ขับขี่กันออกไปเลย

ก็คือตรงข้ามหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
เทศบาลเมืองบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
มีคนที่เขาเอาภาพนี้เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าคืออะไรเอาลูกหมามาปล่อย
คือถ้าจะปล่อยก็ควรปล่อยให้มันหากินได้นะ
คือเอาไปปล่อยตรงจุดอื่นนะคุณสมมุตินะ
เอาจริงปล่อยวัดหรือปล่อยอะไรก็ตามเนี่ยฮะ
แต่ทีนี้เอามาทิ้งในถังขยะแบบนี้
ชีวิตนะเว้ยใจดำโอ้โหชิบเลย
เขาบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็แฮชแท็ก
หันซ้ายหันขวาพ้นกล้องไหมล่ะไม่พ้น
แฮชแท็กถังขยะหน้าศูนย์หน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคม
แฮชแท็กเดี๋ยวหากล้องตัวที่เห็นหน้าชัดมาก่อน
นะครับก็มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นเยอะเลย
ก็อย่างที่เห็นเหมือนคนโพสต์แหละ
บอกว่าเอาไปทิ้งที่อื่นที่มันจะมีชีวิตรอดก็ยังดีกว่า
เอามาทิ้งในถังขยะคือกะจะให้มันตายเลยหรือยังไง
ผู้สิทธิ์ข่าวได้เดินทางไปที่หน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงแห่งนี้นะครับ
ก็ไปพบกับท่านแทนนี่คุณ

สุนัขพันธ์ไทยเพศเมียลายน้ำตาลขาวอายุประมาณสักสองเดือน

มันมองหน้าเรามันแอบอยู่ข้างถังน้ำแข็ง

บอกว่าโอ๊ยมีกล้องมาผมไม่กล้าสู้กล้องหรอกครับพี่

โดยพนักงานเวรวิทยุสื่อสารของหน่วยกู้ภัย
พี่วิชัยคำเจริญก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
ก็เดินออกมาที่หน้าหน่วยนะคุณนะ

อย่างนี้นะคุณนะ
ก็เลยเดินออกตามหาตามเสียงนั้น

คือตัวสั่นงันงกอยู่ในถังขยะแล้วฮะ
เขาก็เลยต้องอุ้มไว้ที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าถ้าคนมาทิ้งเลี้ยงไม่ไหวจริง
ก็ไม่ควรนำมาทิ้งในถังขยะแบบนี้
เท่ากับปล่อยให้มันตายเลยแหละ
ถ้าจะทิ้งควรนำไปปล่อยไว้ตามพื้น

มันยังไปหาน้ำหาข้าวกินได้

ถ้าคนเก็บขยะไม่เห็นยกเทใส่รถ
แล้วก็ที่รถมันจะมีที่หนีบที่บดใช่ไหม
ชีวิตนี้มันอาจจะตายได้นะครับ
ส่วนเจ้าสุนัขตัวนี้นะฮะ
ทางด้านของ ผู้ชายคนหนึ่งนะ
คุณลุงท่านหนึ่งบอกว่าจะรับไปเลี้ยง
คุณลุงก็คือคุณลุงวิชิตคำเจริญนะครับ
บอกว่าจะรับไปเลี้ยง พร้อมกับตั้งชื่อไว้ว่าอ๋อ

คุณลุงบอกเออตั้งชื่อมันว่าไอ้ถังแล้วกัน

แต่คุณลุงเขาเป็นเพศเมียนะ
ก็ต้องชื่ออะไรนะนางสาวถัง

ได้มีบ้านอยู่แล้วนะคะ ครับ